ท่านผู้ชมครับเราต้องสูญเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่
ที่ดูแลรักษาป่าให้กับเราไปอีกหนึ่งนายนะฮะ
เมื่อวานนี้มีเจ้าหน้าที่ถูกผู้ที่ไปลักลอบล่าสัตว์ป่าเนี่ย
ซับลังกาตะบนกุฎตาเพชร อำเภอลำสนทิจังหวัดลบบุรีนะครับ
เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าประจำหน่วยพิทักษ์ป่าห้วยประดู่
พรานล่าสัตว์ป่าใช้ปืนยิงเสียชีวิต
ขณะปฏิบัติหน้าที่ออกลาดตระเวน เพื่อป้องกันการเข้ามาทำความผิดลักลอบสัตว์ลักลอบฆ่าสัตว์
ล่าสัตว์ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าซับลังกานะครับ
พอได้รับแจ้งเหตุนี่ฮะเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจแล้วก็ชุดกู้ภัย
ก็ต้องเดินเท้าเข้าไปเพื่อให้ถึงในจุดเกิดเหตุนะฮะ
ตำรวจสพลำสนทิแล้วก็กู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
จุดเกิดเหตุเป็นเชิงเขาป่าดงดิบอยู่ใกล้กับหน่วยพิทักษ์ป่าห้วยประดู่
ต้องเดินเท้าเข้าไปสี่กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง
แล้วก็ไปถึงจุดที่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
ก็คือในคานชัยประเสริฐอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
ประจำหน่วยพิทักษ์ป่าห้วยประดู่ เสียชีวิตในสภาพนอนคว่ำหน้า
แต่งเครื่องแบบชุดลายพรางถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่ไหล่ขวา
ก็เสียชีวิตอยู่คาที่นะฮะนี่นะครับแล้วใกล้ใกล้ตัวก็มีปืนลูกซองยาวห้านัด
เป็นอาวุธประจำกายตกอยู่ด้วยนะครับมีปลอกกระสุนที่ยิงออกไปแล้วหนึ่งปลอก
หลังจากนั้นก็ต้องช่วยกันนำศพของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าออกมานะครับ
ก็ต้องเดินเท้าลัดเลาะตามป่าเชิงเขาแล้วก็ลงเรือข้ามลำน้ำ
แล้วก็ต่อด้วยการเดินเท้าเพื่อส่งศพ ไปชนะสูตรตามขั้นตอนที่โรงพยาบาล
นี่ครับ บ่ายเมื่อวานนี้นะครับที่ได้รับแจ้ง
นายวสันกล่อมจินดาหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าซับลังกาบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุในคานผู้ตายพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
ประจำหน่วยพิทักษ์ป่าห้วยประดู่รวมสามนายได้ออกลาดตระเวนไปตามเส้นทางป่าเขา
เนื่องจากป่าแห่งนี้มีความสมบูรณ์เป็นที่อาศัยของสัตว์ป่าจำนวนมาก
ก็เลยมีผู้ลักลอบเข้ามาล่าสัตว์ป่าเนี่ยเยอะมากแล้วก็มากันบ่อยด้วยนะฮะ
ขณะเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ทั้งสามนายไปเจอพรานป่าสามคน ที่มีปืนยาวครบมือนะครับ
แอบเข้ามาลักลอบสัตว์ป่านี่คือเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่านะฮะ
เป็นเขตพื้นที่ห่วงห้ามนะครับเข้ามาล่าสัตว์ไม่ได้
คนนี้พอเห็นเจ้าหน้าที่ก็ยิงใส่เลยเลยมีการยิงประทะกันเกิดขึ้นนะฮะ
สุดท้ายคนร้ายเนี่ยหลบหนีไปแต่ว่ามีเจ้าหน้าที่ ถูกยิงเสียชีวิตหนึ่งนาย ใช่ ค่ะใช่ ใช่
ก็คือนายคานชัยประเสริฐอายุสามสิบเจ็ดปี
เรื่องนี้นะครับตำรวจสพลำสนทิ แล้วก็ทางตำรวจที่จังหวัดลบบุรี
กำลังเร่งติดตามสืบสวนสอบสวนเพื่อหาตัวพรานป่าสามคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี
เจ้าที่พอถอไปด้วยนะเจ้าที่พอถอแล้วเจ้าหน้าที่แล้ว เจ้าที่พิทักษ์ป่าแล้วก็เจ้าที่ของเรานะครับ ไปร่วมตรวจที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งให้ละเอียดนะครับเพราะเมื่อวานมันเย็นละ ยังเมื่อวานเย็นแล้วไม่ได้ดูอะไรให้ละเอียดครับตอนนี้จะดูให้ละเอียด เบื้องต้นพอมีเบาะแส
วันนี้ภรรยาของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิต
เดินทางไปรับศพนะครับ
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
จากนั้นได้รับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดนาสนุนอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ที่เป็นบ้านเกิด
ภรรยาบอกว่ายังทำใจไม่ได้นะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็รู้อยู่ว่าการทำงานของสามีที่เป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเนี่ยมีความเสี่ยงอันตรายตลอดเวลา
เวลาออกรัฐระเวน เช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สามพฤษภาคม
สามีบอกว่าจะออกไปลาดตระเวน ตอนนั้นก็ยังบอกสามีขอให้ปลอดภัยให้พระคุ้มครอง
เหมือนกับทุกครั้งกลับบ้านมาอย่างปลอดภัย แต่กลับได้รับข่าวว่าสามีถูกยิงเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่

แล้วก็ขอให้กลับมาปลอดภัยทุกคน ครับ พี่ก็บอกว่าไม่เป็นอะไรหรอกแล้ว
ตรงนี้ ถึงเวลาตายเราก็ตาย
นะไม่ต้องเป็นห่วง ครับ มาบอก
ว่าแล้วทำไมพูดแบบนี้ล่ะทุกทีไม่เห็นพูดแบบนี้เลย นี่แหละฮะงานเสี่ยงอันตราย

จ้าหน้าที่ด้านป่าไม้ชุดพิทักษ์ป่า
เขตพื้นที่รักษาพันธ์สัตว์ป่าต่างของ

เดือนน้อยมาก เบี้ยเลี้ยงน้อยมากนะฮะต้องสละ
ชีวิตไปอีกหนึ่งนายนะครับทางกรมอุ
ยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์แล้วก็
มูลนิธิสืบนาคสะเทียนจะเข้าไปช่วย
เหลือดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานศพแล้วก็เงินเยียวยา